เราทราบกันดีว่ามีเรื่องของมลพิษทางอากาศ
เรื่องของฝุ่นควันจะมาเป็นประจำในช่วงฤดูแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีศิลปินท่านหนึ่งนะครับ
เขาเอาเครื่องดูดฝุ่นลากไปตามท้องถนน
เพื่อจะไปดูดฝุ่นควันเหล่านั้น
เอามาประกอบเป็นงานศิลปะของเขานะฮะ
มาดูสถานการณ์ที่จีนกันนะครับ
ทางการจีนประกาศให้โรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล
ประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษา

โดยคำสั่งนี้มีผลเบื้องต้น
ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันพุธ
หมอกควันมลพิษกลับมาปกคลุมเมืองหลวงของจีนอีกครั้ง
ซึ่งค่ามลพิษที่วัดได้สูงกว่าระดับมาตรฐานถึง ยี่สิบห้า เท่าแล้วนะครับ
ทางการจีนต้องประกาศให้สถานการณ์มลพิษอยู่ในระดับสีส้ม
ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่รุนแรงที่สุด
เป็นลำดับที่สองรองจากสีแดงนะครับ
ส่วนภาพที่เดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็น

ผู้ชายคนนี้เขาเดินลากเครื่องดูดฝุ่นไปตามท้องถนนทำไม
เขาเป็นศิลปินหนุ่มชาวจีนวัยสามสิบสี่ปี
กำลังลากเครื่องดูดฝุ่นไปทั่วกรุงปักกิ่ง
เพื่ออะไรครับนี่มองหา มองหาฝุ่น ฝุ่นอยู่ไหน

แล้วก็ค่อยดูดฝุ่นจากอากาศไปผสมเป็นอิด
ซึ่งเขาเปิดเผยว่าได้ทำเช่นนี้ทุกวันเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วันมาแล้ว
โดยสามารถเก็บฝุ่นละอองในอากาศไปผสมทำอิดได้แล้วประมาณ หนึ่งร้อย กรัม

ศิลปินผู้นี้ยืนยันว่าจะเดินลากเครื่องดูดฝุ่นไปตามท้องถนนต่อไป
กว่าสภาพอากาศในกรุงปักกิ่งจะกลับมาสดใสอีกครั้ง
น่าจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ว่าบ้านเรามลพิษมากมายแบบนี้เราดูดเท่าไหร่ก็ดูดไม่หมดนะครับ
แล้วก็เอามาซิว่าสัดส่วนที่ดูดออกมาแล้วทำเป็นก้อนอิดได้มันจะเยอะแค่ไหน

มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเขาพยายามจะประดิษฐ์ให้มันออกมาเป็นก้อนออกมาเป็นรูป